เวดดิ้งสตูดิโอในจังหวัดชุมพรนะคะก็เปิดเผยภาพพรีเวดดิ้งของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะกับแฟนสาวน้องจ๊ะจ๋าก่อนที่จะเข้าสู่พิธีวิวาห์นะคะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ชนะคะแนนอิรานดีแอชนะคะผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
เตรียมที่จะเข้าสู่พิธีวิวากับแฟนสาวน้องจ้าจ๋าพรพิมลสรแก้วในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดชุมพรบ้านเกิดของฝ่ายหญิงค่ะ
ชาวไทยกับแฟนสาวนะคะอย่างที่เห็นค่ะศรีสะเกดมาในชุดสูททักซิโดสีกรมท่านะคะ
ซึ่งบรรดาแฟนมวยต่างเข้าไปคอมเมนต์อวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขกับพิธีแต่งงานที่กำลังจะมาถึง
ส่วนเรื่องสินสอดทองมั่นนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเคยได้รับคำตอบจากเจ้าแหลมนะคะว่า
เงินสดไว้สองล้านบาทและก็ทองคำประมาณยี่สิบบาทเพื่อสู่ขอแฟนสาวมาเป็นคู่ชีวิตค่ะ
ขณะที่เส้นทางการป้องกันแชมป์โลกตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ทอม ลอฟเลอร์ค่ะ ผู้จัดศึกซูเปอร์ฟลายก็อยากจะให้ศรีสะเกษ
ป้องกันแชมป์ช่วงต้นปีหน้าที่สหรัฐอเมริกา โดยมีนักชกดังหลายคนที่ต่อคิวที่จะท้าชิงแชมป์อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฮวนฟรานเซสโกเอสตราดาคู่ปรับเก่าโรมันกอนซาเลสค่ะที่แพ้ศรีสะเกษสองไฟต์ติด
รวมถึงเจวินอาคายาสนะคะแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ชาวฟิลิปปินส์ที่หวังเดิมพันแชมป์
แต่ว่านายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ค่ะโปรโมเตอร์ของนครหลวงโปรโมชั่นก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าอยากจะให้ศรีสะเกษป้องกันแชมป์ในไทยอีกหนึ่งไฟล์ในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ